ชาวอำเภอบ้านโป่งจังหวัดราชบุรีบอกว่าตกใจทั้งอำเภอ

เพราะว่าไปเห็นวัตถุต้องสงสัยก้อนเดียวอยู่ในโรงพักบ้านโป่ง

ทีนี้ก็มีการส่งต่อข้อมูลกันว่าจะเป็นระเบิดหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนหน้านี้สัปดาห์ที่ผ่านมา
ปลายสัปดาห์เกิดเหตุระเบิดป่วนกรุง
หลายจุดด้วยกันนะคะตอนนี้ก็หลายพื้นที่ตระหนกไปตามตามกันนะคะ
สุดท้ายแล้วก็ไม่ใช่ระเบิดนะคะ

คุณผู้ชมไปดูบรรยากาศช่วงนี้กันหน่อยค่ะ
ชาวบ้านอย่าเพิ่งเข้านะ

เสียงดังคล้ายระเบิดเนี่ยไม่ใช่เสียงระเบิด
ยืนยันแล้วนะคะว่าวัตถุต้องสงสัย
ที่พบอยู่ที่ข้างโรงพักของโรงพักบ้านโป่งที่ราชบุรีเนี่ย

แต่หลังจากที่ชาวบ้านไปแจ้งตำรวจ

เสียงที่มันดังขึ้นเนี่ยก็คือเสียงปืนฉีดน้ำแรงดันสูง
ฉีดเข้าไปเพื่อที่จะตัดวงจรระเบิด
ถ้าเกิดว่ามันใช่ระเบิดนะคะมันก็เลยกลายเป็นเสียงแบบนี้ค่ะ
ตำรวจภูทรจังหวัดราชบุรีค่ะ
ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงยิงทำลายวัตถุต้องสงสัย
ซึ่งไอ้วัตถุก้อนนี้มันอยู่ที่ข้างรั้วที่เก็บของกลาง
โรงพักบ้านโป่งจังหวัดราชบุรี
เหตุการณ์เกิดขึ้นสดร้อนเมื่อเช้าที่ผ่านมาแปดโมงครึ่ง
วันนี้ตำรวจโรงพักบ้านโป่งค่ะก็ไปตรวจสอบนะคะ
ทีนี้ผู้การของจังหวัดราชบุรี
ก็คือพลตำรวจตรีอนุภาพศรีนวล

ไปพร้อมกับนายอำเภอบ้านโป่งคือนายทศพลเผื่อนอุดมค่ะ
ไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุโอ้โหก็โกลหนเหมือนกันนะ

วิธีการถ้าเกิดว่าพบวัตถุต้องสงสัยแบบนี้
เจ้าหน้าที่เขาทำไงตามยุทธวิธีก็คือ
เอายางของยางล้อรถไปวางไว้
ล้อมรอบวัตถุต้องสงสัยเพื่อป้องกันอันตราย
กันพื้นที่ไม่ให้บุคคลที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง
เข้าไปใกล้จุดเกิดเหตุก็คือห่างออกจากรัศมี
ที่ไปพบวัตถุต้องสงสัยสักประมาณร้อยเมตร
จากนั้นใช้เครื่องตรวจสอบโลหะ
คือไปตรวจสอบแล้วก็ไม่พบโลหะหรือวัตถุระเบิด
แต่เอาล่ะเจ้าหน้าที่บอกว่าเพื่อความมั่นใจ

ใช้ปืนฉีดน้ำแรงดันสูงยิงเข้าไปเลย
ไปดูซิว่าเอ๊ะมันคืออะไรสุดท้าย
มันก็คือเศษกระดาษดีนี่เอง

ทีนี้จากการสอบสวนทราบว่ามีพลเมืองดีของ คนในพื้นที่นั่นแหละค่ะ
ไปพบวัตถุต้องสงสัยวางอยู่ที่จุดเกิดเหตุ
ซึ่งตรงนี้เป็นย่านชุมชนเป็นย่านที่พักอาศัย
ที่บริเวณริมข้างทางก็มีร้านค้ากันเยอะ
อยู่ห่างจากตลาดสดบ้านโป่งก็ไม่ไกลสักประมาณยี่สิบเมตร
เจ้าหน้าที่ซึ่งเป็นพลเมืองดีเนี่ยเขากลัวไงว่า

เดี๋ยวมันจะสร้างความเสียหายให้กับคนในพื้นที่
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่แต่ท่านทำถูกแล้วนะ
พลเมืองดีถ้าเกิดว่าไปพบวัตถุต้องสงสัยแบบนี้

ทีนี้เจ้าหน้าที่คาดว่าอาจจะเป็นกลุ่มวัยรุ่นในพื้นที่
คึกขนองนำวัตถุมาวางทิ้งไว้

แล้วก็เดี๋ยวไปตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิด
นำตัวมาดำเนินคดีตามกฎหมาย
คืออย่าคิดว่ามันสนุกนะฮะทำแบบนี้มันไม่สนุก
แล้วก็มันเป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายด้วยนะ